สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับกับ ชนะและปรปัต สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปดูดวงกันแล้วมาดูกีฬากันบ้าง ทำไม โอ้วันนี้ เมื่อสักครู่นี่
ผมจับจ้องเป็นพิเศษนะ เลขตอนท้ายไม่เดี๋ยวผมไม่ถ่ายนะ จดทันไหม
จออะไรก็ได้มันมีวิธี ในแอปพลิเคชันของไทยรัฐก็มี มีให้เหมือนกันนะครับครับ ครับ
ยังไงวันนี้เนี่ย ขอให้ประสบความสำเร็จ เราจะรวย
นั่นคือเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรก็ว่ากันไปส่วนในช่วงนี้
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันก่อนเมื่อวานนี้ชื่นมื้นกันเลยนะครับ
ก็เป็นการเตรียมแผนงานที่เราได้คุยกันไว้
นะครับว่าถึงเวลาที่ต้องพูดคุยกันสักทีหนึ่ง
แล้วก็ยังพอมีระยะเวลาที่เราจะเตรียมทีม
ครั้งนี้เนี่ยเราคุยกันสองคนก็คือคุณชนะมั่นใจว่า
เป็นหนึ่งในโพลเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดว่าไทยจะได้ไปผม
เป็นหนึ่งในยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทดสอบแล้วไปลุ้นในสมัยหน้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นบนพื้นฐานความเป็นจริงก็อยู่ที่การเตรียมการเตรียมทีมว่า
ไทยเรานั้นจะพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ลองไปแอบฟังหน่อยนะครับบางช่วงบางตอนว่าเขาคุยอะไรกันครับ
ต้องใช้คำว่าแอบฟังนะครับเพราะว่าตอนที่เขาคุยกันเนี่ยเขาปิดห้องคุยนะครับ

ก็บอกแนวทางที่ชัดเจนแล้วแหละหลังจากที่ได้ข้อสรุปกันแล้วครับ
ผลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเป็นประธานนะครับนายกสมาคม
รวมถึงทางพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกไปแล้วว่าหลักการคือทีมไทยเก็บตัวล่วงหน้าอย่างน้อยเจ็ดวัน

คือเจ็ดวันเนี่ยถือว่าน้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาไหม
ก็แต่ก่อนขอ เจ็ดถึงสิบสี่ เฉพาะบางเกม ครับ
มันก็ไม่ถึงประมาณนี้แหละบางทีก็ห้าวันสี่วัน
แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องดูว่าลีกบ้านเราตอนนี้โปรแกรมมันมันเลื่อนมาแล้ว

ผมว่าเจ็ดวันเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ไม่ได้แย่จนเกินไป
ครับ นอกจากนี้ครับยังมีการประชุมทีมอื่นๆด้วยนะครับ
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในชุด สิบหก ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปี
ฟุตบอลหญิงฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด
ซึ่งจะมอบหมายให้คุณวิทยาลาหกุลอุปนายกฝ่ายเทคนิคนะครับ
วางแผนในระยะยาวพร้อมกับคัดสรรหัวหน้าผู้ฝึกสอนสำหรับทัวร์นาเมนต์ในปีนี้
โดยจะพยายามสร้างระบบการเล่นให้เป็นเอกลักษณ์ของทีมชาติไทยในทุกชุดนะครับ
อันนี้ดีผมว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากกว่าเจ็ดวันสิบสี่วัน
เพราะว่าถ้าเด็กเข้าใจระบบเรียกใครมาเสริมผมว่าไม่มีปัญหานะครับ
ส่วนเรื่องของพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
คุณซื้อใหญ่ทีมชาติไทยก็บอกว่าในเดือนมิถุนายน

ส่วนจะเป็นทีมใดก็คงต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง

ซิโก้บอกว่าจะมีการพูดคุยถึงความเหมาะสม
ส่วนตัวก็ยอมรับกับข้อเสนอของสมาคมในทุกประเด็น
แล้วก็การอุ่นเครื่องนะครับท่านนายกเองก็อยากจะให้ทีมชาติไทยเนี่ย
เขาเรียกว่า up level ตัวเองขึ้นมา

หมายความว่าทุกทีมที่เราจะอุ่นเครื่องเนี่ย
ต่อไปนี้อยากให้เป็นทีมที่ เขาเรียกว่ามีคุณภาพ นะครับ
เพื่อที่จะพัฒนาของวงการ เพราะท่านไม่ได้ห่วงในเรื่องของผลการแข่งขัน
ล่าสุดนายอดิศักดิ์ เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติเป็นการเปิดเผยว่าได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับวิกเตอร์เฮอร์มันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยว่าตัดสินใจจะทำงานต่อหรือไม่หากรายละเอียดลงตัวก็จะให้คุมทีมทั้งในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียกำหนดการแข่งขันเนี่ย สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้และฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนนี้นะครับ
ทางนี้ต้องรอคำตอบของวิกเตอร์โฮแมนนะครับ
ซึ่งเขานั้นเคยประกาศว่าจะยุติบทบาทอาชีพผู้ฝึกสอนหลังจบการแข่งขันฟุตซอลชิงช้ำโลกครั้งที่ แปด
แต่ว่าล่าสุดประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติได้เปิดเผยความคืบหน้ากับแฟนเพจฟุตซอลไทยว่าพร้อมที่จะให้ผู้ฝึกสอนรายดังกล่าวนะครับ
ก็ฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับ เพราะว่าวิกเตอร์ว่าจบฟุตซอลโลกตัวเองจะเลิกแต่สมาคมก็ยื่นมาให้อีกหนึ่งรายการเพิ่มคือฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
แกรมรายปีนะครับที่ให้แฟนได้ติดตามกันหลังจากนี้นะครับ
จากนั้นเนี่ยก็จะมีฟุตบอลสิบหกปีชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
กัมพูชาซึ่งไทยก็เป็นแชมป์นะครับแชมป์เก่า
แล้วก็มีฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่เวียดนาม
สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียนนะครับครั้งที่แล้วที่ลาวเราก็เป็นแชมป์นะครับ
แล้วก็มีสิบหกปีแชมป์เอเชียที่ไปที่อินเดีย
แล้วก็มีฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบีย
อันนี้สำคัญเพราะว่าที่เราคัดไปเมื่อช่วงปลายปีก็ถือว่ามี ภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับการแข่งขันฟุตซอลในลีกนะครับ

เท่านั้นไม่พอนะครับยังมีอีกคุณผู้ชมครับในช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ
กับฟุตบอล สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย แข่งขันกันที่บาเรนนะ รายการนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ
เป็นการพิสูจน์นักเตะยังบลัดของเรานั่นเองครับนอกจากนี้ก็มีฟุตบอลชายหาดเอเชียนบีชเกม
แล้วก็มีฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมในช่วงปลายปีนั่นแหละ
ก็ไปติดตามการแข่งขันรายการนี้กันด้วยส่วนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยรอการจับสลากแบ่งสายอยู่
แล้วก็โปรแกรมของไทยนั้นก็จะแข่งในวันที่ หนึ่ง แล้วก็วันที่ หก กันยายน ซึ่งเป็น สอง นัดแรกของรายการนี้นะครับ
ยังมีรายการให้ลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปถึงระดับโลกหรือเปล่าก็คือ สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชีย สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียถ้าเกิดผ่านไปได้ก็จะไปเล่นนะครับในโควต้า สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกแล้วก็ ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกครับ